มากันที่นักแสดงและพิธีกรอารมณ์ดีพี่เปิ้ลนาคอน
ก่อนหน้านี้พี่เปิ้ลเข้าไปเคลียร์เรื่องราวของลูกน้อง
ที่ไปเปิดไฟรถส่องบ้านของคู่กรณีจนเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ทีมข่าวได้รับแจ้งนะคะว่าเกิดเหตุระทึกอีกครั้ง
ใกล้ออฟฟิศย่านวัชรพลของพี่เปิ้ลนาคอนคือที่เดิมเลย
เจ้าตัวก็เลยรีบไปที่เกิดเหตุสอบถามคนแถวนั้นพบว่า
มีวินมอเตอร์ไซค์ซึ่งวิ่งงานอยู่แถวนั้น
มีเรื่องทะเลาะกับชายคนนึงถึงขั้นคว้าปืนขึ้นมายิงขู่
ซึ่งชายคนนั้นก็คือคนเดียวกับที่เป็นคู่กรณีของพี่เปิ้ลนาคอนค่ะ
ก็คือจังหวะชักปืนออกมา แล้วเขาก็ยิงปั้งแต่ว่ายิงขู่ผมไม่เฉยหรอกเขาก็ปืนเล็งหน้าผมนะ ผมก็บอกพี่พี่วางปืนแกเป็นคนอารมณ์ร้อนนิดนึงผมเข้าใจผมเข้าใจแต่ว่าไอ้เรื่องข้างหลังเนี่ยแกก็นิสัยดีนะ
ซึ่งในเทพก็ยืนยันนะคะว่าเรื่องที่เล่าเนี่ยเป็นเรื่องจริง
และทางทีมข่าวก็ได้ติดต่อชายคู่กรณีแต่ว่าไม่เจอตัว
สรุปแล้วก็คือเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพี่เปิ้ลนะคะ
แต่ยังไงก็ตามพอได้ยินข่าวแบบนี้ค่ะ
พี่จูนกัสมาภรรยาของพี่เปิ้ลก็รู้สึกว่า
ทางฝั่งของตัวเองไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้ว
เพราะเคลียร์กันจบไปแล้วค่ะ
หลังจากวันนั้นก็เจอเจอที่สอนอก็ไม่มีอะไรค่ะ
เขาก็จับไม้จับมือขอโทษที่พี่ฝ่ายคู่กรณีเขาเข้าใจผิด
เราก็สั่งลูกน้องเราว่าต่อไปนี้ก็ไม่ต้องยุ่งกับใครแล้ว
ก็ได้คุยกับพนักงานเหมือนกันว่าให้เปลี่ยนทิศทางการจอดรถอะไรไปเลย
คือเราก็ต้องกลับมาบอกของพนักงานเราด้วย
ไม่ใช่ว่าจะไม่รับรู้อะไรเลยมันก็ไม่ใช่
แต่พอคดีเก่าพี่เขาอันนี้ก็เรื่องปืนก็กลัว

คดีของทางบ้านพี่เปิ้ลเนี่ยก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เขาก็แก้ปัญหาได้ดีนะก็คือจะขับรถจอดอีกทางหนึ่งเลย
จะได้ไม่ต้องไปสาดไฟสองบ้านฝั่งตรงข้าม
แก้ที่ใครไม่ได้ก็แก้ที่ตัวเองซะนะแก้ปัญหา